เอาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเหมือนกัน
เกิดขึ้นที่ร้านคนดังเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณทงทงมกจกตลกชื่อดังค่ะ
มีโจรจะเข้ามารื้อค้นทรัพย์สินอืมแต่ด้วยความที่ร้านเนี้ย
เขาเคยถูกขโมยของมาแล้วเคยถูกขโมยทรัพย์สินมาแล้ว
เขาก็เลยเก็บทรัพย์สินกลับบ้านทุกครั้งเลยอ่า
โจรมาไม่เจอทรัพย์สินคุณดูว่าเขาทำอะไร
นี่กล้องวงจรปิดในร้านพี่ทงทงแล้วพี่ทงทงเขาทำตัวหนังส่งหนังสือเขาเองนะ
ถูกต้องเอาจ้าเอโจรมาแล้วจ้าเดินเข้ามาในห้องค่อยเดินมา
ครับ ใจเย็นมากนะคะอืม
เริ่มค้นหาสิ่งของเนี่ยลื้อลิ้นชักดูตามโต๊ะเอ๊เคาน์เตอร์มีอะไรไหม
ไม่เจออะไรเลย แม่ ทำอะไรดีล่ะ ครับ
เปิดคอมพิวเตอร์อืมคุณทงทงก็ถามเออเปิดคอมดูอะไรอะ
นั่งเลยนะนั่งประหนึ่งเป็นบ้านตัวเองเปิดคอมดูคอมพิวเตอร์ ครับ
ลุกไปลุกมาพยายามยังพยายามอยากหาทรัพย์สินอยู่อยากได้เงินอยากได้ของ
มันไม่เจอสักทีระหว่างนั้นก็เปิดคอมไปด้วยเอ๊ะก็สงสัยว่าเปิดคอมทำอะไร
คุณทงทงก็บอกว่าเออเคยโดนขโมยมาแล้วจำ
คุณทงโทเขาเขียนตัวหนังสือเองนะบอกไม่เจออะไรหรอกไม่ได้เก็บเงินที่ร้าน
นี่หาทรัพย์สินไม่เจอ ถอด กางเกงเฉย เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอะ นี่
รู้ยังคะว่าเขาเปิดคอมทำไม อ๋อ คือเปิดคอมทำอะไรเนี่ยไม่รู้
แต่ว่าไอ้ตอนเนี้ย แล้วนั่งหน้าคอม รู้แล้วล่ะพอจะรู้แล้วล่ะ
แล้วก็อย่างที่คิดค่ะ ถูกต้องหน้าในในร้านคนอื่น ก็สำเร็จความไคร้
และหน้าคอมของคนอื่นด้วยอินเตอร์เน็ตของคนอื่น นี่คุณทงทงบอกโอ้โห
โรคจิตแล้ว อืมทำอะไรเนี่ยในโอ้โหที่มันมีเรื่องที่น่าเศร้ากว่านั้นคุณ
ทำไมครับ อืม คือตอนเช้า พนักงานเนี่ยเขาเข้ามาใช่ไหม
คือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกลางดึกวันที่แปดพฤศจิกายนนะคะ
ทงทงลงเรือก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยเอามาโพสต์ไว้เตือนภัย
บอกโจรคืนกรรมบุกร้าน สแกนนิ้วด้วยค่ะ นี่ทำอะไร
หลังจากสำเร็จความไคร้ทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ยที่ร้านเขามีเครื่องสแกนนิ้ว
เดินไปสแกนนิ้ว ไม่ได้เป็นพนักงาน เขาเป็นพนักงานเหรอ
เอาสแกนทำไม อยากสแกนมั้งคะ สแกนนิ้วแล้วก็ อ่า
สบายใจแล้วนี่เห็นไหมกลับบ้านได้
แล้วตอนเช้าพนักงานพี่ทงทงมาทำงาน มาทำงานที่สงสารที่สุดคือ
เอ๊ะมันมีรอยอะไรเปื้อนอยู่ที่พื้นไง
เขาก็งงงว่าเอ้ยมันมันคืออะไรอะนี่ตอนคนร้ายเดินออกไป
ออกไปเดินออกไปแล้วในชุดแบบนี้ลักษณะแบบนี้ ย่องเหรอ
ก็ไม่ย่องนะก็เดินมาปกติอะ เดินช้านึกว่าย่องออก
คุณพร้อมฟังเรื่องน่าสงสารของพนักงานเขาหรือยัง อ่าว่ามา
เขาเจอร่องรอยที่พื้นมันเลอะอะไรนะ
เอามือไปแตะเอามือไปเคลียร์เอามือไปจับแล้วเอาขึ้นมาดมด้วยค่ะ
เขาไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะมันเลอะเทอะอะ
เขาเป็นร้านอาหารเขาก็อาจจะคิดว่าน้ำกะทิ
หรือคิดว่าเออสิ่ง พอหยุด คุณต้องหยุดตอนนี้
ไม่งั้นดิฉันจะอ่านต่อไม่ได้คุณต้องหยุด

เขาบอกว่าสงสารน้องทีมพนักงานมากมากสุดท้ายไม่รู้นะว่าเป็นอะไรอะอืม
ไปเปิดกล้องวงจรปิดดูเท่านั้นแหละค่ะ แทบจะตัดนิ้วทิ้งอะ โอ้โห
เรื่องใหญ่เลยทีนี้ ไม่รู้จะทำยังไงต่อ
จะต้องล้างมือกี่ครั้งจะต้องเอาอะไรล้าง
แล้วคืนนี้กลับไปจะฝันร้ายไหมก็ไม่รู้เหมือนกัน

ใช่ สแกนมาไม่รู้กี่นิ้วแล้วด้วย ใช่ไหม

ไม่ได้เลยค่ะเขาบอกว่าตอนนี้สงสารสภาพจิตใจพนักงานที่สุดนะคะ

แต่อย่างที่บอกพอเธองัดครั้งแรกเขาก็มีบทเรียน
เขาก็เลยเก็บทรัพย์สินเก็บเงินที่ขายได้กลับบ้านทุกครั้งนะคะ

เดี๋ยวฟังเลยฮะ ตอนเช้าเด็กในร้านอะไม่รู้ เอ๊ะฝนตกแล้วหลัง
คารั่วหรืออะไรมันก็ไปดูเอ๊ะมันมีคราบอะไรทุกคนมาดมมันน้ำอะไรเรียกทุกคน ที่พี่ขำอะคือเด็กในร้านสิบกว่า
คนมาช่วยกันพิสูจน์ว่ามันคืออะไรมันคืออะไรจนในที่สุด
หลานหลานพี่ไปถึงเขาก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดดูเพื่อจะได้แก้ไขปัญหาพอเปิดปุ๊บตกใจกลายเป็นว่า มันมีเด็กเข้ามาแล้วทำแบบนี้ก็โอ้วิ่งหนีกันขำกันใหญ่
พี่ก็ไม่รู้มันเปิดดูอะไรแต่ว่าจอคอมมันเป็นหน้าพี่อยู่แล้ว

พี่ก็สงสัยยังไงมองเห็นหน้าพี่เหรอหรือไง

ใครจะมางัดร้านเนี่ยไม่ต้องงัดนะฮะ ค่ะ
ได้เก็บข้าวของเงินทองทรัพย์สินที่ร้านนะครับ
แล้วก็มีวงจรปิด ชัดเจนหมดนะครับใช่ค่ะ

เย็นเมื่อวันสิบพฤศจิกายน
ก็จับได้แล้วแต่อายุสิบหกเอง